ถ้าเกิดว่าใครส่งมาแล้วเราถูกใจมากที่สุดนะครับ

แจกรางวัลวันละสองร้อยรางวัลนะฮะ

พวกเราข่าวใส่ไข่รออยู่

แม่หล่อนถูกเยอะ มาฟังเลย

สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ

ทุกงวดเลยเมื่อกี้คุณหนุ่มไปถามคุณอาร์ตพระสุทธิ์

ฉันไปทำบุญที่วัดราชบพิษ

ยังยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดใครสามารถ
ถ่ายรูปคุณม้ากับชายหนุ่มซึ่ง

ผมจะจ่ายให้รูปละ สามพัน บาท

คงยังไม่ได้จ่ายให้ฉันเฉยๆก็ได้และเสร็จแล้ว

งวดนี้ อ๋อเดี๋ยวนี้งวดนี้คุณหนุ่มถูกหวยไหม
ผมไม่เคยเล่นพวกนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ดี

อย่างนี้ดีกว่าเรื่องที่หลายคนจับตามองนะฮะก็คือ
เกี่ยวกับการวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ซึ่งหลายคนก็มีการประนามกันเยอะเหมือนกัน

ปีก่อนเนี่ยเคยทำมาแล้วด้วย
แล้วก็เป็นคนที่ทำเนี่ยเป็นวิศวกรไฟฟ้า
แล้วก็ทำไมเขาถึงทำ

หนุ่ม อืม ยั่วไปมันก็ไม่มีอารมณ์หรอกฮะ
เขาเรียกว่าแหวกหลืบแหวกหลืบ

ถึงทำเมื่อสิบปีที่แล้วก็ทำ

แล้วก็ค้นบ้านเนี่ยเจอหลักฐานเพียบเลยฮะ
จากคดีคนร้ายรอบวางปลายบอมนะฮะ

นายกกับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ยนะครับ คือห้องวงสุวรรณเนี่ยชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติหก นะฮะ อืม
โรงพยาบาลพระมงกุฎถนนราชวิถีเขตราชเทวีเนี่ยมีผู้บาดเจ็บเป็นพลเรือนทหารเกษียณรวมแล้ว
ยี่สิบห้า คน ซึ่งอันนี้มันไม่ถูกต้องไปทำเหมือนไปซ้ำเติมผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะความคืบหน้าว่าขนาดนี้สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วเป็นชายอายุหกสิบ ใช่สิ
และเห็นรูปไหมรูปรูปที่เบลออยู่ข้างบน นี่รูป หกสิบเอ็ดพี่ อายุก็เยอะนะ
บัตรประจำตัวพนักงานที่เมื่อกี้เราโชว์กันเห็นไหมฮะเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแต่อายุหกสิบแล้วน่าจะเกษียณแล้วล่ะ
ไปไปเถอะ เออไปไปเถอะว่ะหกสิบเอ็ดซึ่งบัตรของเขาก็หมดอายุแล้วพี่ระบุว่าชื่อนายวัฒนาภูมิเรศนะครับคาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยรายนี้
ทหารนำตัวชายคนดังกล่าวเนี่ยมาสอบสวนที่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดทั้งนี้อยู่ในระหว่างการขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพราะยังเชื่อว่าคนคนเดียวไม่น่าจะทำได้สำเร็จ

มีเบื้องหลังรูปมันอยู่เห็นชัด
เขาเรียกว่า อืมเขาเขาเขาทำกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยอะ
ด้วยเหตุผลที่ว่า ทำตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
พี่คิดดูไอ้การรวมกว่าเนี่ยทำระเบิดตรงนี้ ทำระเบิด สร้างระเบิดขึ้นมาเนี่ย
รวมกว่าสิบสองชั่วโมงผู้ต้องสงสัยรายนี้จึงยอมเปิดเผย
ปากรับสารภาพเป็นผู้ประกอบแล้วก็ลงมือวางบอมทุกอย่าง
ไปบอมเป็นคนทำเองทุกอย่างตามสถานที่ต่างๆนะครับ
เมื่อปีห้าศูนย์ก็เคยทำมาแล้วนะเขาเคยทำที่ตู้โทรศัพท์หน้า
บกทบนะครับของทหารบกมาแล้วนะ
ที่ราชดำเนินแล้วก็ที่หน้าเมเจอร์รัชโยธินก็ทำมาแล้ว
จนมาถึงปีหกศูนย์ก็ทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นครั้งที่สี่ด้วย
ที่กองสลากที่คอกวัวเขาก็เป็นคนทำแล้วก็โรงละครแห่งชาติที่ตอนนั้นเรา
ที่เขาบอกว่าเป็นท่อปลาปลาระเบิดจำได้ไหมฮะว่ามันพอง
เขาบอกเขาก็เป็นคนทำถูกแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เขาทำล่าสุดก็
มันจะป่วนเมือง มันป่วนเมือง ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่แหละ ที่
ที่ท่อประปาบอกแล้วพ่อปลาแล้ว นั่นแหละเขายอมรับหมดเลยว่าเขาเป็นคนทำ
เดี๋ยวฝนตกแรงอัดแรงแต่นี่สรุปแล้วเขาใช้เวลาสอบสวนสิบสองชั่วโมง
ที่กว่าเขาจะยอมเปิดเผยทั้งหมด อ๋อ บอกว่าเป็นการสับขาหลอก
ไม่ให้คนร้ายรู้ตัวไหวตัวทัน

เรื่องฤดูอากาศฤดูร้อน

แต่อากาศมันร้อนเหลือเกินร้อนมากเลย
เพราะว่าช่วงนี้นะฝนเกือบทุกภาคน้อยเลย

ยังมีฝนฟ้าขนองแต่ว่าแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคุณผู้ชม
ส่วนกรุงเทพกับปริมณฑล
สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดังนั้นนะอุณหภูมิมันถึงได้สูงสุดเนี่ยนะ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา
ในวันที่ สิบหก มิถุนายนกรมอุตุนิยมวิทยา
รายงานพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าว่า
ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนองลดลง
โดยบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
จะมีฝนฟ้าขนองมากกว่าภาคอื่นค่ะ

ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน

ซึ่งประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงจะพัดแล้วก็ปกคลุมทะเลอันดามัน

ตั้งแต่หกโมงนะคะไปจนถึงหกโมง
คือหกนาฬิกาจนถึงหกนาฬิกาของวัน พรุ่งนี้

ต้องบอกว่ามีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ขณะนี้กรุงเทพกับปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ซึ่งน้อยมากดังนั้นแน่นอนค่ะจึงร้อนเหลือเกิน
โอเค แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราได้

มีการไปเกาะติดบนเวทีคอนเสิร์ตรู้สึก
ไปเล่นอยู่ภาคใต้กำลังตำรวจไปดูด้วยนะฮะ
ตำรวจไปดูว่าการแต่งกายของลำไยหายทองคำเป็นยังไง
นายกก็บอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไปดูเลย

อิสระเขาเขารู้แล้วว่าต้องทำยังไง

ก็เขาบอกว่าจากการเด้งเก้าชั้นเหลือเด้งสามชั้น
หายทองคำไม่เท่าไหร่แต่ชาวบ้านเนี่ยช่วงหน้าภาวะเจอ

เป็นหม้อลงดินฝังยัน
อ๋อไม่ใช่หายทองคำใช่ไหม ไม่ใช่เป็นหม้อลงดิน
เดี๋ยวกลับมา อืมอืม เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความ
เทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
แม้จะมีข่าวลำไยหายทองคำเยอะขนาดไหน
แต่มันก็ยิ่งเหมือนนางไม่ได้สร้างข่าวเอง
นักข่าวก็ไปตามนางกันเป็นเรื่องเป็นราว
เห็นไหมแม้กระทั่งนางไปเล่นอยู่ที่ภาคใต้เนาะ
ตำรวจยังไปดูเลย ไปดูนี่คือไม่ใช่ไปดูโชว์ใช่ไหม
ไปดูว่านางแต่งตัวยังไง ว่านางเด้งกี่ชั้น นั่นไง
ปกตินางได้เก้าชั้นนางบอกตอนนี้สเต็ปของนางเหลือแค่สามชั้น
แล้วนางก็เริ่มมีแจ็คเก็ตแล้วปกตินางจะไม่มีแจ็คเก็ต
นางเริ่มมีแจ็คเก็ต คืออย่างนี้แจ็คเก็ตอันเนี้ย
คือคือเขาสลับกันใช้กับชุดสั้นนั่นแหละ

แล้วเขาเปลี่ยนจากหมอลำหมอลำซิ่งมาเป็นอินดี้

ตอนนี้มาใส่นี้ด้วยแล้วบางวันก็จะสลับไปใส่อันนั้น
จนวันนี้นางดังสมใจจริงหลังจากที่มีข่าวออก
เนี่ย นี่สดร้อนๆเมื่อคืนนะฮะที่บ้านหนองไทร เมื่อคืนนี้เมื่อคืน
ที่บ้านหนองไซตำบลนายงเหนือ

นะลำไยหายทองคำเนี่ยไปเปิดเวทีการแสดงคอนเสิร์ต
ผู้สื่อข่าวแรงว่าการแต่งตัวของนางเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิม
นี่ไง อย่างที่บอกไงสวมเสื้อผ้ามิดชิดกว่าเดิมนะ
และยังสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนเพลงเหมือนเดิม
ตำรวจขนาดนี้ ตำรวจไปดูขนาดนี้

ไปดูความปลอดภัยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
หลังจากจบคอนเสิร์ตลำไยหายทองคำก็บอกตามที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย
หลายฝ่ายพูดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งกายของนางเนี่ย
แล้วก็ท่าเต้นของนางนางก็ยอมรับว่านางกำลังปรับปรุงอยู่
แต่ นี่ แต่มันไม่มันเลยถ้าเต้นแค่นี้มันควรจะเต้นเยอะกว่านี้หน่อย
มันควรจะเด้าเด้าเด้าเด้าเด้าเด้าเข้าไปน่ะน่ะน่ะน่ะคุณหนุ่มดูแล้วทำไมตาค้าง
ฮะกำลังกำลังดูอยู่กำลัง พินิจพิจารณาเหรอเธอ

โหนี่ยิ่งเป็นกระแสนี่เขาบอกคนยิ่งไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นถูกต้องไหมพี่
แล้วกระแสเนี่ยอย่าไปว่าเพราะนางก็ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาเอง

ทุกคนไปสร้างกระแสให้นางกลายเป็นว่า
ทุกวันนี้งานนางเต็มแน่น

คนก็ไปถามนางว่ารู้สึกยังไง
นายกตู่เนี่ยออกมาพูดถึงนะโดยผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคุณระเบียบรัฐทั้งผู้ใหญ่ทั้งหลาย

เป็นคนตลก นี่ไง
นายกเป็นคนตาหลกเธอ
ไม่ได้คิดอะไรมากนะแล้วก็ไม่มีผลกระทบใดกับการแสดงคอนเสิร์ตของนาง
ผู้สื่อข่าวก็ถามอ้าวค่าตัวได้ข่าวมันสูงขึ้นแล้วนี่
จะลดค่าตัวลงบ้างไหมนะ
เพราะว่าหากไม่แต่งตัวตามคอนเซ็ปต์ที่วางไว้บางที
คนก็อาจจะผิดหวัง นางบอกจะลดค่าตัว อ่า
นักร้องบอกเรื่องเงินนางไม่ทราบจริง
ทุกอย่างอยู่ที่พจกส่วนตัว
แล้วก็นางก็บอกว่า หนูขอฝากไปถึงบรรดาสาวกแฟนเพลงของหนูว่าให้เลือกเสพสื่ออย่างมีสติ
การทำงานบนเวทีคือการแสดงนะฮะอาจไม่มีการไม่เข้าใจกันบ้าง
แต่เชื่อว่าเหรียญก็มีสองด้าน ทุกคนสามารถเลือกที่จะทำในที่ตัวเองชอบได้อืม
ขอให้แยกแยะว่าเรื่องใดดีเรื่องใดไม่ดี อ่านะฮะอ้าวจากไหทองคำมาหม้อดินบ้าง หม้อดินนะฮะ มาหม้อดินนี่ไง
ชาวบ้านเนี่ยภาวะกันเหลือเกินนะครับไปพบหม้อดินลงยันฝังดินเอาไว้คุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็เชื่อนะครับว่าเป็นของคนเล่นมนต์ดำกักวิญญาณไว้อย่างนั้น

ชาวบ้านภาวะไงนะไปออกหาหน่อไม้บนเชิงเขาคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าไปพบกับหม้อดินปิดด้วยผ้ายันมัดด้วยสายสิน
เชื่อนะครับว่ามีคนเนี่ยเล่นวิชามนต์ดำกักวิญญาณเอาไว้นะครับ
แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยเดินเท้านะฮะเข้าตรวจสอบหม้อดินปริศนา
ที่ถูกฝังไว้นะที่เชิงเขาข้างวัดจันทราราม

หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับที่ขึ้นไปหาหน่อไม้ว่า
ไปพบสายสินแล้วก็กลุ่มก้านทูบปักอยู่
เมื่อขุดลงไปจะไปขุดทำไม

งงเหมือนกันนะก็เห็นทูปปักอยู่จะไปขุดทำไม
ขุดลงไปก็ไปพบหม้อดินนั้นมีผ้ายัน
ปิดปากหม้อไว้ด้วยสายสินแล้วก็มีสีสีแดง

จากนั้นก็ไปแจ้งไปแจ้งเจ้าหน้าที่

ก็พบว่าภายในหม้อเนี่ยมีตะปูมีลวดมีสายสิน
แล้วก็เหรียญเงิน๑บาทบรรจุอยู่
อีกทั้งรอบตัวหม้อดินก็มีการลงยันเอาไว้ด้วย
แต่ไม่มีใครทราบความหมายนะทั้งนี้ชาวบ้านบอกว่า
ลักษณะนี้มันเหมือนหม้อแม่นาค
หม้ออาคมที่เคยดูในหนัง

นี่ไงทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้าเข้าไปดูใกล้
เนื่องจากกลัวว่าเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวมนต์ดำจะวิ่งเข้าตัว

แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าหน้าที่ได้มีการสันนิษฐานเบื้องต้น
นะครับว่าหม้อดินดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นของคนที่เล่นใสดำ

แล้ว กักขัง วิญญาณเอาไว้ นางเบะปากอีกแล้วค่ะนางเบะปากค่ะ
ฝังดินเอาไว้ยังไม่ทราบเป็นของผู้ใด
เพราะบริเวณดังกล่าวอยู่ห่างชุมชน
จึงได้มอบหม้อดินนั้นให้กับพระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้าน
ไปทำลายต่อ พระเอาเอาหม้อไปเลย หม้อไปเลย อ๋อเหรอพระโกยไหมเธอ เหรอเหรอเหรอ
เหมือนแบบว่าติดตามข่าวเหมือนที่จังหวัดอะไรที่เนรฝังศพอะ
ใช่สิ เขาบอกพระโกยเถอะโยมเหมือนกันเนาะ
ก็กลัวนะเนรวิญญาณเนรออกมาแบบว่า เหรอที่อยู่ฟังอยู่ใต้ฐานนั่นนะ เผาไม่ไหม้
เผาไม่ไหม้เขาบอกเป็นไปได้เพราะมันอยู่ใต้ปูนมานาน
แล้วก็ปูนก็คือเคลือบตัวปูนเคลือบตัวอันนั้นเป็นไปได้
แต่ประเด็นคือว่าคดีนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าสมมุติผีเนรไม่ออกมาอารวาสผีเนรมาหาหมดเลย
ต้องบอกว่าช่วงนี้รถติดนะติดสุดเลยนะคะแล้วก็อากาศนี่นะคะก็แย่มาก
ถ้าวันไหนฝนตกโอ้โหวันนั้นยิ่งหายนะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทั้งกรุงเลยทีเดียว

รอรถไฟฟ้าเสร็จยิ่งรถไฟความเร็วสูงเสร็จเมื่อไหร่
อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยเขาบอกจะเป็นเรื่องจิ๊บเลยแหละ
เป็นเรื่องจิ๊บเลิกงานอยากไปสูดอากาศที่ดีน่าจะสบาย
อยากหาที่อยู่ที่พักก็ง่ายเพราะตอนนี้นะฮะโครงการ
จะเซอร์ไพรส์ยังไงมาติดตามข่าวนี้กันฮะ ถูกต้องนะครับ
เขาใหญ่สร้างเซอร์ไพรส์เหนือคาดนะครับคุณผู้ชมครับ
มอบความสุขให้ลูกบ้านนะฮะด้วยการเนรมิตนะครับ
เลนขี่จักรยานสองชั้นนะฮะสระว่ายน้ำในทะเลสาบนะครับ
ฟิตเนสกลางแจ้งนะฮะรวมถึงสนามเด็กเล่น
ท่ามกลางธรรมชาตินะครับฟาร์มผักออร์แกนิกส์นะครับ
พร้อมเปิดตัวนะฮะเฟสสุดท้ายอีกเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยูนิตเท่านั้นเอง
เดินหน้าให้ brand ambassador ซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล

แคมเปญ Swan Lake Wonderland นะครับพร้อมกับจัดงานนะฮะ
ให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจที่สยามพารากอน สิบสี่ จนถึง สิบแปด มิถุนายนนี้
ใครที่สนใจตอนนี้นะคะทางโครงการบอกว่าเฟสหนึ่งกับเฟสสองเนี่ย
ขายหมดแล้วหมดแล้วก็เลยต้องเปิดเฟสใหม่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะเฟสนี้เป็นเฟสสุดท้ายเลยทีเดียวนะ
ก่อสร้างพร้อมกันทั้งหมดอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต รวมเป็น สองร้อยแปดสิบสอง ยูนิตกันเลยทีเดียวค่ะคุณ
สองเฟสแรกหมดอย่างรวดเร็วจริงนะครับใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
ก็ไปสอบถามได้ที่สยามพารากอน สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายนนี้นะฮะก็ว่ากันไป
น่าอยู่เนอะ มากพี่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตเป็นพรีเซนเตอร์
บอกว่าไปถ่ายที่จริงหมดเลย มันสร้างขึ้นมาแบบว่าไว้ตอบตอนอีกหน่อยเนี่ย
ถ้าสมมุติรถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ย
มันจะเหมือนกับไปรังสิตไปอะไรอย่างนี้ไปชนบุรีอะไรอย่างนี้
พักก่อนพักก่อนช่วงหน้าเรื่องป๊อกมากกี้
แล้วก็ครูเงาะ เขาไม่ได้แต่งงานขอแต่งงาน
เงาะกับครูอ้อยนะมีปัญหาเปิดฉาก คุณก็เคยไปเรียนกับครูอ้อยไหม

เห็นคุณกินกันใหญ่เลยอร่อยกันใหญ่เลยขอลองบ้าง

กี้ อ่า ลองสิอร่อย
ร่อยมันเป็นครีมรสเนยซัปโปโร รสเนย รสเนยเลยอันนี้มาเรื่องนี้ดีกว่าโอ้โห
เรียกได้ว่าช็อกไหมไม่น่าจะช็อกหรอก
แต่ว่าเราเนี่ยเคยเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะว่าเราไปถามแม่เขาไง
แน่ค่ะแต่งแต่งแน่หน่อยนะ คุณอภัสราบอก คุณอภัสราบอกไง

ก็แม่เขาก็คุณอภัสรา
เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ค่ะตามภาพที่เห็นนะตอนนี้นะคะ
ต้องขอบอกว่ามีข่าวแต่งงานออกมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ระหว่างมากกี้กับป๊อกเนี่ยนะพัดสอนกรจิราธิวัฒน์นี่แหละค่ะ
ซึ่งก็ทั้งคู่ก็ปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาแล้วแหละนะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรถึงขนาดนั้น
แต่ว่าล่าสุดก็มีภาพสุดหวานออกมาเลยทันที
ให้แฟนคลับเรียกได้ว่ากรี๊ดกันอย่างชนิด
ที่เรียกว่าบ้านแตกแทบพังกันไปเลยทีค่ะ
เมื่อหนุ่มป๊อกเนี่ยได้ไปทำเซอร์ไพรส์นะของมากกี้นะฮะแฟนสาวเนี่ย
แต่งงานที่ดิสนีแลนด์คุณ

พวกเพื่อนนี่ก็ต้องแอบบินไปก่อนนะ

แพงพิชัดพัฒน์นะคะแล้วก็ น้องสาวเขาคือมารีมารีนา

แม่มากกี้ก็เป็นนางแบบรุ่นคุณ
ไม่ใช่รุ่นหลังไปอีกเยอะมาก
จริงเหรอ ขนาดแม่มากกี้ยังรุ่นหลังพี่ม้าอีกเหรอ
ฉันเนี่ยรุ่นหลังพี่พัดศรีรู้จักป่ะ

ไม่รู้จักวิวัฒศรีหมายถึงแม่ของมากกี้เมื่อก่อนนางก็เป็นนางแบบ

เดี๋ยวก่อนโอเคอยู่ในป่าเมื่อก่อนเขาทำร้านอาหารเจนนี่เนาะ
ใช่ไหมแม่มากกี้เมื่อก่อนเป็นนางแบบใช่ไหม
เป็นเพื่อนกับคุณเนาะ เป็นรุ่นพี่ เอาตายแล้วเวรกรรม
เมื่อก่อนคุณก็เที่ยวกับแม่มากกี้อยู่เนอะ ใช่
มากกี้ก็เหมือนกับหลานกัญชัยเนอะ

แสดงว่าแม่เขาเป็นรุ่นรุ่นนางแบบประมาณลูกเกดป่ะ

ตาอะไร โอเค น่าจะประมาณนั้นโอเคนะ
ตั้งแต่เกิดมานี่นะเขาบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าตั้งเอ่อ
เกิดมานะไม่เคยต้องเก็บความลับอะไรนานขนาดนี้
ปีเต็มเลยทีเดียว พร้อมทุกคนเนี่ยบินไปซ่อนแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ

นางเอกดังโดนเจ้าหน้าที่ค้นกระเป๋าปรากฏ

ไม่ทราบครับรู้ว่าคุณจะตอบแบบอย่างนี้

อุปกรณ์ช่วยอุปกรณ์เสริม
เหมือนเธออีกหน่อยเธออาจจะต้องช่วยอุปกรณ์ช่วยอุปกรณ์เสริม

เป๋าช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องค้นกระเป๋ากันเยอะ
ปรากฏว่าเจอวัตถุเป็นแท่ง

เปิดมาเนี่ยเป็นเซ็กซ์ทอยเพียบเลยอะ

ก็มันเป็นเรื่องเมาส์เลยอะที่ตอนนี้คนเขาเมาส์กันแบบว่าทุกคนเลยว่า
กลายเป็นตาลุกตาวาวโดยล่าสุดเนี่ยเมื่อสิบห้ามิถุนายน
เป็นเรื่องราวของนางเอกคนหนึ่ง

บินไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น

ซึ่งเพื่อนของเธอก็ไม่พลาดที่จะต้องแน่นอนไปญี่ปุ่น

ไม่ใช่มันเป็นแม้มันเป็นเทรนดี้เนาะ

แต่เรื่องสุดเขินก็บังเอิญเกิดขึ้นเมื่อวันกลับไทย
เขาค้นกระเป๋าอย่างแรงแรงสุด
กระเป๋าของเพื่อนเนี่ยเต็มเอียดเลยของฝากเซ็กซ์ทอยใส่กระเป๋านางเอก
ปรากฏว่าไม่ใช่อันเดียวไงพี่หลายสิบอันหลายสิบแท่ง

พอมาถึงเมืองไทยเจ้าหน้าที่ค้นกระเป๋าทุกคนในกรุ๊ปเนี่ยผ่านหมด
แน่นอนเป็นดาราก็ต้องโดนเยอะหน่อย
กระเป๋านางเอกก็เข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ตรวจพบสิ่งกฎหมายที่เป็นแท่ง

ผิดกฎหมายเป็นทางๆนะจึงคิดว่าเฮ้ยอาวุธหรือเปล่า

กลายเป็นตุ้นเต็มกระเป๋าเลยเป็นเซ็กสทอยล้วน
เจ้าหน้าที่เลยถามว่าทำไมซื้อมาเยอะจังเลยคะ
ของนางเอกคนนี้เพราะว่าภาพลักษณ์ของนางเป็นคนธรรมะธรรโมถือศิลป

ยุ่งกับกิจกรรมแบบนี้กับผู้ชายหรือ ก็ใช้วิธีนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ผิด เอาพระนางธรรมะ
โมเลยนะ รักษาพรหมจรรย์ เออไม่ไปยุ่ง เออไม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่

เอามาเรื่องนี้บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ทางไทยรัฐนะครับก็ได้มีการ

คือตอนนี้ทางครูอ้อยเนี่ยนะครับเข็มทิศชีวิตเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะในการแถลงข่าวนะครับ
แต่ว่าที่แน่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเพราะว่าทางครูเงาะเองเนี่ยนะครับได้มีการออกมาพูดนะครับ
ตัวเธอเองเนี่ยได้เคยมีการจ่ายค่าเรียนเข็มทิศชีวิตเนี่ยไปสองแสนบาทนะครับ
แล้วก็ยันนะครับบอกไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเซ็นเอกสารนะฮะให้ใช้ภาพแต่อย่างใดนะครับ
ครูเงาะนะฮะรสสุคนนะครับเผยเคยจ่ายเงินสมัครเข้าคลาสเรียนเข็มทิศชีวิตกว่า สองแสน บาท
แล้วก็บอกนะครับว่าเคยแจ้งให้ลบภาพและคลิปออกแล้วนะครับ
แต่ทนายฝั่งนู้นบอกว่าไม่มีอะไรเสียหายนี่ยันไม่เคยเซ็นเอกสารยินยอมให้ด้วยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะทางเอมดีรัตน์นะครับแล้วก็คุณอุ๋ยบูดาเบรสเนี่ย
ได้มีการออกประกาศตัวเองอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครูอ้อยเข็มทิศชีวิตเลย
และล่าสุดนะฮะครูง้อเองก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันนะครับว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับครูอ้อยนะครับ
และไม่ได้เข้าเรียนมาเป็นปีๆแล้ว โดยล่าสุดนะฮะครูเงาะเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์เพิ่มเติมนะครับว่าที่บอกว่า
เอกสารยินยอมเนี่ยนะครับ ให้ใช้ภาพได้เนี่ยต้องขอดูเอกสารก่อนว่าเซ็นวันไหน
เพราะมั่นใจว่าเอาภาพของน้องเอ๋และภาพดิฉันเนี่ยไปออกในรายการหนึ่งเมื่อประมาณสี่ปีก่อน
เป็นรายการเพื่อนคุณเนี่ยแหละนะฮะ เราทั้งคู่ไม่เคยเซ็นเอกสารยินยอมใดๆแน่นอนนะครับ
ตอนแรกที่ฉันจ่ายเงินไปเข้าคลาสเรียนเนี่ยนะครับประมาณ สองแสน บาท เพื่อได้ประกาศนียบัตรนะครับ
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่รับลิขสิทธิ์จากต่างชาติราคามันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
เรียนเพื่อนำไปใช้สอนนักเรียนนะฮะเราจะไปสอนใครก็ได้ทำถูกต้องทำทุกกระบวนการเสียก่อน
ถ้าอยากให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะฮะก็เรียกว่าจะทำได้หลายวิธี
อยากแค่ขอความเห็นใจนะฮะในการรักษาสิทธิส่วนบุคคลของคนที่ไม่อยากให้มีการเผยแพร่ออกไปที่ไปเรียนเนี่ยนะฮะ
ส่วนตัวครูเงาะเองนะครับก็ขอให้ทางนั้นเนี่ยเอาภาพออกเหมือนกันนะครับว่าทำภาพเบลอให้เพียงบางคลิป
แต่หลังเนี่ยก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเพิ่งเห็นว่าลบให้ได้สักทีนะฮะ
หลังจากที่พยายามขอให้ลบมานานแล้วเอาเป็นว่าขอใช้พื้นที่นี้ชี้แจงเลยนะครับว่าไม่ได้มาเรียนไปเป็นปีๆแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ในออนไลน์ทั้งหมดมีการแชร์ว่าปรากฏแล้วการเรียนเข็มทิศชีวิตเนี่ยมันเป็นลัทธิ มันเป็นความเชื่อหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่
คุณดูนะฮะแม้กระทั่งรูปที่เขาแชร์กันในไลน์ที่สุดตอนนี้เข็มหลงทิศอิทธิฤทธิครูอ้อยนี่
นี่นะครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดนะฮะทางไทยรัฐเองก็ได้มีการไลฟ์นะครับ การแถ ลงข่าว ของครู อ้อยอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีภาพมาให้ชมนี่นะฮะ นี่ สดๆในการแถลงข่าวของครูอ้อยนี่ฮะ

แล้วคุณแม่ก็นั่งบนเวทีเอาอย่างนี้คือครูอ้อยตัวเตี้ยถ้าครูอ้อยนั่งที่พื้นแล้วน้องจะเห็นครูอ้อยไหม
ก็อยากจะสูงกว่านี้อะค่ะ
แล้วน้องครูอ้อยพูดจริงๆนะ คือ น้องลองนึกว่าถ้าน้องเป็นครูอ้อยอะ
แล้วทุกวันน่ะเราก็พยายามนะทำเรื่องดีๆ
เราไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบหรืออะไรเลย เราก็เป็นคนธรรมดา มีโกรธ มีของขึ้น มีโลภ มีอยากอะไรต่างๆ ทุกอย่างอะ
แต่ในแต่ละวันน่ะเราก็พยายามนะพยายามที่จะทำดีให้คนอื่น
ตื่นมาก็คือเราก็คิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีๆให้คนได้บ้าง แล้วเราทำมันเป็นรูปธรรม ซึ่งน้องนึกภาพออกอยู่แล้ว
ถ้าถามจริงคือใจครูอ้อยรู้ครูอ้อยเคยเป็นหนี้
อ้อยออกมาแถลงข่าวน่าจะเป็นครั้งแรก หลังจากที่ สองสาม วันนี้ดาราพากันมาเยอะ
คือบางคนเนี่ยที่อยู่รอบบ้านครูอ้อยคือเราเคยไปคอนโดครูอ้อย
ซึ่งคอนโดครูอ้อยปัจจุบันที่เราเคยไปเนี่ยเป็นของคุณการะแมพัชรศรีเบญจมาศไปแล้ว
ส่วนครูอ้อยอยู่ห้องหนึ่งเราไปดูสัมภาษณ์สดแถลงข่าวสดของครูอ้อย
ซึ่งกลายเป็นประเด็นของสังคมตอนนี้
อยู่เยอะว่าเป็นรัฐธิหรือเปล่าจริงหรือเปล่าที่ครูอ้อยเนี่ยได้รายได้เฉพาะการเปิดคอร์สนะฮะ อืม
ปีละเป็นร้อยล้านจริงหรือเปล่าที่ทำอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้แล้วรวยเพื่อที่จะเอาลูกศิษย์ทั้งหมดที่ไปเข้าคอร์สเนี่ย
ซื้อของเขาวันนี้กำลังเปิดเผยความจริงหรือแบบว่าเปิดเผยความในใจอยู่ที่ไทยรัฐอยู่
ไปติดตามไทยรัฐเฟซบุ๊คตอนนี้เลยฮะ ใช่ครับแต่ก็อย่าลืมไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้มาเหมือนกันนะครับติดตามได้นะฮะโอเค
วันนี้ไปกันก่อนดีเนาะอาทิตย์หน้าเราเจอกันนะฮะสวัสดีครับ